ไหนก็ไหน ไปเก็บผักตบกันดีกว่า ไม่ใช่
ลอยน้ำอะไรแบบนี้ก็เลยต้องพูดถึงเรื่องงานเทศกาล
การแข่งขันเรือยาวโอ้โหในช่วงเวลาแบบนี้หลายจังหวัดเขาเตรียมกันแล้วนะ
ที่จะแข่งขันเรือยาวเรือประเพณีกัน
ถูกต้องครับที่หนึ่งก็คือที่ชัยนาธิที่นั่นเขาก็จัดยิ่งใหญ่เหมือนกัน
งานแถลงข่าวเขาฮือฮามากเป็นยังไงพาไปดูกันเลยที่ชัยนาธ
นี่ครับที่บริเวณหน้าวัดพระยาตากตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาธนะครับ
เขามากันเยอะเลยมาร่วมงานแถลงข่าวประเพณีแข่งขันเรือยาวเข้าพรรษา
เพื่อชิงถ้วยพระราชทานนะครับ ปีนี้ทางจังหวัดเขาจัดการแข่งขันไว้ทั้งหมด สาม ประเภท ค่ะ
ก็มีประเภท ห้าสิบห้า ฝีพาย สี่สิบ ฝีพาย และ สามสิบ ฝีพาย ก็เป็นมาตรฐานทั่วไปที่แข่งขันกันนะครับรวม
รวมแล้วนะก็จะมีเรือทั้งหมดมาเข้าร่วมการแข่งขันประมาณ สามสิบสาม ลำถือว่าเยอะนะครับ
แล้วก็ในวันนั้นนะเป็นเพียงแค่งานแถลงข่าวแต่ก็ถือว่าสนุกสนานไม่แพ้วันจริง
เพราะเขามีการจำลองการแข่งขัน แข่งขันยังไงยังไม่ได้ลงน้ำอะ
นำเอาพี่ที่ตัวเล็กแบบนี้
น่ารักจุ้ม น่ารักจังเลยอะ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
แข่งขันกันดูแล้วให้พี่เขาภาค
ภาคมันมากโอ้โหนี่ขนาดยังไม่ได้ลงน้ำแข่งจริง
ยังสนุกขนาดนี้ มันขนาดนี้ คุณผู้ชมอาจจะไม่รู้ว่าเป็นยังไง
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศของงาน
ที่เป็นตัวอย่างหน่อยว่าเขาพากเรือแคระมันขนาดไหน

ระยะสุดท้ายระยะสุดท้ายพอไปตากไล่เบียดตบล่าง
ไปตบหน้ากันมาเบียดกันไปเบียดกันมา
ต่างคนต่างคนต่างคนต่างมีเอิร์ธเออ
ต่างคนต่างบี้ต่างคนต่างบี้ขยี้สายน้ำ

เอามาใช้อีกแล้ววันนี้ใช้ได้ทั้งวัน

ก็เขาแถลงข่าวเปิดงานแข่งขันเรือแล้ว
การแข่งขันเรือดิฉันก็ต้องเตรียมพายมา
ผมบอกก่อนผมบอกขออนุญาตบอกก่อนว่างานนี้ก็ไปกันได้นะครับ
กับงานประเพณีแข่งขันเรือยาวเข้าพรรษา

แข่งขันในระหว่างวันที่ แปดถึงสิบเจ็ด กรกฎาคมนี้
ที่หน้าวัดพระยาตากและเขื่อนเรียงหินไปเที่ยวกันได้นะ